เรื่องของการไปส่งลูกหลานที่โรงเรียนนะครับ
ถ้าขาไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้เขาจะมีการลนลงกันบอกว่า
เตรียมกระเป๋าให้พร้อมหอมแก้มกอดกันมาตั้งแต่ที่บ้าน
เวลาลงรถจะได้ไม่เสียเวลา อันนั้นก็แก้ปัญหาไปได้เปราะหนึ่ง ใช่ครับ
แต่เวลาไปรับนี่เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
ไปรับเนี่ยบางทีลูกหลานยังไม่ได้ออกมารออยู่หน้าโรงเรียน
ก็เลยต้องจอดรถแล้วก็ลงไปรับแบบนี้ดูรถติดนะครับ
ยาวไปนู้นเลยนะฮะ จนพี่ทหารเนี่ยนะครับ โอ้โห
เขาต้องขึ้นไปขับรถนะไม่ใช่รถเขานะ
ไปขับรถเก๋งสีแดงออกมาจากหน้าประตูโรงเรียน
เนื่องจากมีผู้ปกครองท่านหนึ่งท่านเป็นชายสูงอายุแล้วนะครับ
ขับมาจอดไว้ แล้วก็ลงไปรับลูกหลานท่านน่ะ นี่
เป็นอัมพาตเลยครับเพราะว่าถนนหน้าโรงเรียนดังกล่าวเนี่ยนะ
เป็นถนนสวนกันสวนเล่นกันอะครับอ่ากระ
ทั้งทหารเนี่ยขับรถออกไปชิดขอบทางเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชายสูงอายุเจ้าของรถท่านจึงกลับมาพร้อมกับจูงลูกจูงหลานท่านกลับมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิสุนุโลกนะครับ
ผู้ปกครองที่ไปรับบุตรหลานเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปนี้แล้วก็เอามาโพสต์
แล้วก็เขียนข้อความเชิงตำหนิชายสูงอายุนะครับที่ขับรถเก๋งสีแดง
เพราะว่าจอดรถทิ้งไว้กลางถนนนานมากนะฮะตอนแรกเขาคิดนึกกันว่ารถเสีย
รถที่ตามมาด้านหลังจะแซงก็แซงไม่ได้ไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับ
ก็บอกว่าการขับรถแบบนี้ควรปรับปรุงหน่อยนะครับเพราะว่ามันเดือดร้อนคนอื่นนะฮะ